มาช้าไป เลยต้องเสียใจ จังซี่
ลืมสาห้อยกอดจากนี้ขอโทษอีหลี
น้องมีผัวแล้ว
เสียวนะฮะแต่ว่าต้องขอชื่นชมป้าน้อย
รู้ไหมว่าเราตามดนตรีไม่ทัน

ใช่ไหมแต่ก็จำได้อยู่นะ
เพราะว่าเวลาร้องแล้วไม่เข้ากับดนตรี

เป็นไงจ๊ะร้องไปแล้วเพลงแรก

ยังไงก็ได้นะครับเมื่อจบเพลงแล้วเนื้อเพลงครบแล้วไม่ผิดเท่านั้นเอง

เอาละครับมาลุ้นกันเลยนะครับว่าป้าน้อย จะผ่านเพลงแรกนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้ไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับป้าน้อยนักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

คุณลุงครับ ป้าเขาร้องได้นะครับคุณลุง ร้องได้ได้ตังค์แล้วครับคุณลุงชาลี
ร้องได้แบบนี้ดีใจมากค่ะรับแล้วหนึ่งหมื่นบาท
นี่แหละฮะบอกแล้วได้ทุกวิธีครับจะมาท่องมาหรือว่าอะไรก็ได้ขอให้เนื้อเพลงถูกต้องเท่านั้นเอง
เพลงของคุณดอกอ้อทุ่งทองนะครับเพลงน้องมีผัวแล้ว
นะครับก็ โอ้โหป้าน้อยนี่ดีใจมากเลยผมเห็นอาการออกมานี่แบบว่า มันสุดๆเลยใช่ไหม ดีใจจัง
ไม่เคยร้องเพลงเลย อันนี้คือท่องมา จัดการมาเพื่อรายการเราโดยเฉพาะ ค่ะค่ะ
เพราะมันเป็นหนทางสุดท้ายแล้วไม่รู้จะ พึ่งอะไรแล้ว
เงินตั้งหมื่นนึงอะใช่ไหมป้า ใช่ค่ะ มันยากมาก
กลัวมากเลยตอนที่ป้าร้องแล้วกลัวมันจะผิดตั้งแต่เพลงแรกแล้วไม่ได้ตังค์ป้าน้อย
อยากให้ป้าได้ตังค์ไปดูแลลูกไปดูแลสามี
ผ่านไปแล้วเพลงแรกนะฮะ ของป้าน้อยนักสู้ชีวิตของเราที่บอกแล้วนะครับ
มายืนเนี่ยเห็นเข้ามาเนี่ยมีใบหน้าเนี่ยมีแต่ความทุกข์มีแต่ความไม่รู้ว่ายิ้มครั้งสุดท้าย
หรือว่าหัวเราะครั้งสุดท้ายนี้เมื่อไหร่เลยสำหรับป้าน้อยเนี่ย
ณตอนนี้ออกไปทำงานอะไรได้บ้างนะตอนนี้จ้ะ ป้าก็เป็นคล้ายๆกับจิตอาสา

ก็ไปดูแลเป็นพี่เลี้ยงดูแล เด็กพิการ ค่ะที่อยู่ในชุมชน

ก็จะเป็นค่าเดินทาง ค่าอาหารอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ

แล้วเราก็ยังได้เบี้ยของลุง แล้วก็เบี้ยของน้อง ก็มาพอประทังได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่านอกจากป้าน้อยจะดูแลน้องหนุ่ยแล้วก็ยังต้องดูแลลุงชาลีด้วยค่ะ
ลุงนี่ป่วยมากี่ปีแล้วนะคะป้า

เกิดอะไรขึ้นคะวันที่เริ่มเป็นวันแรก
คือลุงอาชีพเขาขับแท็กซี่เป็นเสาหลักของครอบครัว
อาการของลุงน่ะคือเป็นปุ๊บปั๊บไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้รู้ว่าจะเป็นเลย

กันอยู่ก็กำลังจะออกไปขับแท็กซี่เหมือนตามปกติ
ก็อยู่อยู่ก็ปวดหัวมากลุงรู้ตัวว่าทำไมถึงปากเบี้ยว

ใช่ค่ะปากเบี้ยวแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ล้มเลย
โอ้โหนี่โชคดีนะไม่ได้ไปเป็นตอนที่ขับรถอยู่

ถ้าเป็นตอนที่ขับรถอยู่นี่
รายมากป้าแล้วพอลุงล้มปุ๊บไปโรงพยาบาล
แล้วช่วงแรกที่อาการเริ่มต้นเนี่ย เดินยังเดินได้อยู่ไหมคะ?
เดินไม่ได้ค่ะคือลุกขึ้นเดินแล้วก็ถลาล้ม

แล้วก็มาค่อยฟื้นฟูบำบัดกันอยู่นานกว่าจะเดินได้อย่างนี้
แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้เดินคล่องอะไรนะ

ก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้ลุงแกขับแท็กซี่หนักขนาดไหนป้า
คือลุงจะออกช่วงเช้าเช้ามืดเลยตี๓
แล้วก็ประมาณสี่โมงเช้าถึงห้าโมงเช้าก็จะกลับเข้าบ้าน
เพื่อที่จะมาช่วยป้าดูแลน้อง
แล้วก็บางวันก็พักผ่อนชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็งีบสักนิดนึงแล้วก็ต้องออกไปอีก
ถ้าหาเงินเข้าบ้านไม่ได้ลุงเขาจะไม่เข้าบ้านเลย

ตื่นตีสามกลับมาอีกทีห้าโมงเช้า
งีบหน่อยนึงแป๊บเดียวออกไปอีกแล้ว
พอล้มตึงคุณหมอว่าไงคะไปถึงโรงหมอแล้ว
คือวันนั้นที่วันที่เป็นไม่ได้พบหมอเลยนะคะ
ลุงเป็นวันที่ห้าธันวาวันพ่อ

แล้วป้าเนี่ยพยายามว่ามัน มันไม่รู้ว่าจะเอาใคร
พอลูกมองเห็นพ่อล้มแล้วเขาก็ร้อง

ทางนู้นก็ร้องทางนี้ก็ล้มแล้วเหลือป้าอยู่คนเดียวในสถานการณ์ในห้อง
ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี

ป้าน้อยผู้หญิงคนเดียวเลยค่ะ

คือปล่อยลูกก่อน

วันนั้นเป็นวันที่ห้าธันวา

ไปช่วยเหลือคนด้านนอกหมด
คืออยู่ในศูนย์นั้นไม่มีเลย

ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

เขาก็มาอุ้มลุงใส่รถส่งโรงพยาบาล

ผลออกมาก็เส้นเลือดในสมองตีบ

แล้วก็รักษาตลอดไป

ก็ต้องทานยาทั้งสองตัวเลยทั้ง

ลุงชาลีตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างเจ็บหัวไหล่
ขวา คือสมองซีกที่เป็นอะค่ะคือแกคิดอะไรไม่ค่อยได้ ก่อน

จะทำอะไรต้องคิดก่อนช้าหน่อย
นี่ก็คือสาเหตุหลัก

ติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีแล้วไม่ได้พัก

เราเป็นผู้หญิงคนเดียวจะต้องประคับประคองแล้วเรามาเจอเรื่องแบบนี้
ป้าเคยคิดจะทิ้งลุงไหมจ๊ะ ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยคิดจะทิ้งเลย
ยิ่งสงสารยิ่งรักมากและยิ่งเป็นห่วง สองปีละตั้งแต่ลุงมามีอาการอย่างเงี้ย
ป้าก็จะถามใจตัวเองว่า ลูกกับสามีเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีป้า
คนหนึ่งสองคนพ่อลูกภาระจะไปจบตกที่ใคร

คือคำถามคำนี้ คือมันให้คำตอบตัวเองไม่ได้
เดานะว่าแบบสุดท้ายแล้วเวลาป้าคิดวนอย่างนี้แล้วมันท้อเหมือนกันนะมันเหนื่อยเหมือนกันนะ
แค่คิดแค่ตรงนี้ว่าถ้าสมมุติว่าป้าไม่อยู่สักคนหนึ่งสองคนนี้ยังไงกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหนด้วย

แล้วมันจะเกิดขึ้นแน่ ระหว่างลุงกับป้าเนี่ยไม่รู้แต่น้องเนี่ยเผลอนะอายุยืนอะป้า

นี่แหละนี่คือความเป็นห่วงอีกหนึ่งล็อกเลยซึ่งเป็นล็อกใหญ่มากของป้า

เพลงแรกเนี่ยก็ ทำเอาใจสั่นเหมือนกันแต่เกมก็ต้องเป็นเกมต้องแข่งต่อนะป้านะ

เราจะเข้าสู่เกมการแข่งขันในรอบนี้กับเพลงที่สอง

มาต่อกันที่เพลงที่สองนะครับคุณผู้ชมครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ยังไงครับป้าน้อย เพลงนี้ เพลงนี้ได้ท่องมาไหมจ๊ะ

นี่ต้องถามเลยว่าถ้าถามว่าเคยร้องไหมไม่เคยแน่แต่ถามว่าท่องมาไหม

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับป้าน้อยครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้นะครับแน่นอนครับ
แล้วตัวช่วยล่ะครับถึงเวลาที่จะใช้หรือยังนะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับป้าน้อยเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
มัวไปเหอะแสงไฟ
นี่เมืองมั่งคั่ง

กุ้มเงินเป็นตัง
แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสด

ที่กินผักบุ้งแกงถั่ว

ไปฟ้ามามั่วระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอ
อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ
หากป้ามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต